แล้วก็เจอที่นั่งคนขับเจอโครงกระดูกรัดเข็มขัดนิรภัย
สภาพใช้คำว่าเป็นโครงกระดูกจริงนะคุณผู้ชม
คือไม่เหลือชิ้นเนื้อติดอยู่แล้วน่าจะเสียชีวิตมาเป็นปีแล้วนะคะ
จากการตรวจสอบเนี่ยรถกระบะคันนี้มีชื่อของนายพิเชษ
แสวงสุขอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวสุรินทร์เป็นคนครอบครองรถ
ญาติแจ้งว่าหายญาติแจ้งหายเอาไว้ที่สภ.จอมพระที่สุรินทร์ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ช่วงเดือนมีนาคมนั่นแปลว่าอะไรจนถึงตอนนี้ค่ะ
เดือนสิงหาหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนแล้วที่ไม่เจอตัวนายพิเชษ
แสวงสุขคนนี้คนในภาพเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็เลยไปตรวจสอบในรถนะ
ปรากฏว่ารถใส่เกียร์ค้างเอาไว้ที่เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งคือเกียร์เดินหน้านะคุณผู้ชม เอ๊ะมันจะเกี่ยวกับสาเหตุการตายยังไงบ้าง ครับ
คุณผู้ชมค่อยคิดตามนะแล้วพอตรวจสอบประวัติของพิเชษ
พิเชษเนี่ยเขาเป็นคนที่เรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นนะคะ
คือชอบไปตกปลาตามที่ต่างไม่ค่อยได้กลับบ้านเท่าไหร่

เห็นไหมพวกภาพที่เขาไปตกปลาเนี่ยมีอยู่เต็มเลย
คนที่ไปเจอศพคือคุณลุงประจักษ์
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงนี้ฝนมันทิ้งช่วง
นาข้าวที่หวานไว้ก็ขาดน้ำ

จะเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากสระมาเข้านา

น้ำค่อยพร่องค่อยพร่องลงไป
แล้วมาเห็นชัดว่าหลังคากระบะอยู่นี่แหละ
พอสังเกตเห็นว่าเอ๊ะตอนหลังคาที่โผล่มา

ลุงประจักษ์แกก็บอกว่าเหมือนกับโรบาของขอบกระบะ
เอาไม้เขียดูซิอุ้ยเป็นกระบะจริงด้วย

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็สันนิษฐานเอาไว้หลายประเด็นนะคะ

หรือจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าเกียร์
เหมือนกับเกียร์ใส่แบบเกียร์เดินหน้าคุณ

เอาโครงกระดูกไปชนะสูตรแล้วก็ตรวจสอบสภาพรถ
หาสาเหตุที่เกิดที่แท้จริงต่อไปนะคะ

แต่เรื่องนี้เนี่ยความคืบหน้าเนี่ยนะคะ
เขาเปิดเผยค่ะว่าเธอรอน้องมานานนะ

พี่ชายของน่าจะโครงกระดูกลึกลับปริศนาเนี่ยนะฮะ
เป็นเป็น เป็นใครนะ
เป็นพี่เป็นพี่ค่ะ เป็นพี่สาวนะ
ใช่ค่ะเป็นพี่เป็นพี่สาวบอกว่ารอน้องรอน้องพิเชษมานาน
คิดว่าน้องพิเชษน่าจะมีชีวิตอยู่
เพราะเราถามพี่สาวไงว่าแบบว่าเอ๊ะ
ปีห้าเดือนที่ไม่ได้เจอหน้าน้องเลยฝันอะไรบ้างไหม
พี่สาวก็บอกว่าไม่ได้ฝันอะไรเลย
แต่ไปพึ่งหมอศัยศาสตร์นะไปพึ่งคนที่รู้จัก
เขาก็จะบอกว่าเนี่ยฝันฝันเห็นว่าน้องอยู่ในน้ำ
แต่ไม่รู้ว่าน้ำไหนไงคุณบุ๊คคุณขวัญ
จะไปงมหาที่ไหนจะไปควานหาที่ไหนได้แต่รอให้น้องกลับมา
จนเมื่อวานนะคะตำรวจโทรมาบอกข่าวว่าเนี่ย
เจอเสื้อผ้าเจอรถยนต์เจออุปกรณ์ตกปลานะ
แล้วพอคุณกรณิกาไปดูมั่นใจเลยว่าคือของน้องพิเชษแน่
จำทุกอย่างได้แต่เอ๊ะที่จมลงไปในน้ำเนี่ย
สงสัยเหมือนกันว่าน้องตกลงไปได้ยังไง
อันนี้เดี๋ยวรอให้ตำรวจทำงานต่อหลังจากนี้นะคะ
เพราะว่าเกียร์เดินหน้ามันจะเกิดอุบัติเหตุไหม
มันจะพุ่งชนหรืออย่างไรนะคะ